รวมทั้งหาผลประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะคะ
ซึ่งน้องลำไยเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหไม่รอช้าอะไรใดเลย
เขาแจ้งความไว้เป็นหลักฐานเลยทันที
ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าที่ต้องมีการแจ้งความเอาไว้เนี่ยเป็นเพราะว่า
มันมีการนำภาพไปใช้แล้วก็ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนั่นเอง
อืมนะคะ
อันนี้เป็นการตั้งโต๊ะแถลงข่าวของคุณแซค
ซึ่งก็มีความคืบหน้านะคะคุณผู้ชมออกมาเคลียร์ความบริสุทธิ์ใจของตัวเองแหละ
สำหรับนักร้องลูกทุ่งคุณแซคชุมแพรช่วงนี้เกิดเรื่องดราม่ากับวงการลูกทุ่งเยอะเลยนะ

ก็คือตกเป็นกระแสข่าวว่าทำนักแสดงหญิงคนหนึ่งท้อง

เดี๋ยวมาดูเรื่องของคุณแซคเนี่ยเดี๋ยวค่อยพูดถึงนะ
อันนี้เป็นไอจีปลอมของน้องลำไยหายทองคำนะคะ
ความคืบหน้าคดีฟ้องร้องกับอดีตค่ายต้นสังกัด
กรณีที่ละเมิดสัญญาด้วยของน้องลำไยหายทองคำเนี่ย
ก็ยังคงเป็นที่พูดถึงแล้วก็ยังคดีความยังอยู่ในชั้นศาลตามเดิมด้วยนะคะ
โดยมีการมอบหมายให้ทนายความส่วนตัวเป็นผู้ดูแลเรื่องนี้แทนค่ะ
เอารูปเราไปใช้เป็น แมนค่ะใช้รูปเราเพื่อแบบเรียกคนมาติดตามกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับว่าเอาไอจีปลอมมาบล็อกไอจีจริงเรานะ บล็อกเรา
ไม่ให้เราเห็นอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ก๊อปสตอรี่ก๊อปรูปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คุยกับแฟนคลับเหมือนเป็นตัวเราเลย แล้วก็เอา ไอ จี เราอย่างเงี้ยไปขายของด้วย แล้วก็เหมือนรับแชร์โพสต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่อ่าอย่างงี้ด้วยผ่าน ไอ จี ตอนนี้ ไอ จี อะปิดไปแล้ว ใช่ค่ะ คือหลังจากที่เราไปแจ้งความปุ๊บมีข่าวลงว่าเราไปแจ้งความเนี้ย ไอจีไอ้ปลอมอะนะ

ก็เลยเหมือนว่าปิดไปเพราะว่ากลัวว่าเหมือนจะโดนสืบอะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่โดนหลอกนี่มีเยอะยังคะเท่าที่ลำไยรู้

น่าจะยังค่ะแต่ว่าคือก็เอาไปขายของไปอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็อยู่ในชั้นศาลค่ะไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะ

ไม่ลงตัวเรื่องมูลค่าอะไรเงินอย่างนี้ไหมครับ?

ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะน้องไม่ได้ไปเอง

ตอนนี้ลำไยเนี่ยมีเรื่องที่ให้ต้องเคลียร์หลายเรื่องนิดนึงนะ

ตอนนี้ไอจีอันนั้นถูกปิดไปเรียบร้อยแล้ว

คนเนี่ยทำไอจีของดาราปลอมขึ้นมาเยอะมาก
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะถ้าเกิดใครตามหรือเจอเนี่ย

หรือเอาไปหลอกลวงเอาไปแบบขายของโกงเงินคนอื่นอย่างนี้

ใช่อย่างที่ฉันโดนบ่อยคุณก็เคยโดนเหมือนกัน